กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ช่วงที่แล้วบุกไปล้วงลับที่หน้าเตาร้านเต็งชัยฮวดยังไม่จบ
เดี๋ยวกลับไปฟังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ

แบนกว่าแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน

รู้ตำนานของเส้นแล้วก็ของลูกชิ้นกันเรียบร้อยแล้ว
อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของก๋วยเตี๋ยวก็คือน้ำซุป

น้ำซุปของเราเนี่ยใส่อะไรบ้างครับ
หลักหลักก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูครับ อันนี้นะ

ก็ต้มตั้งแต่เช้าครับเปิดร้านมา
จุดไฟก็ยังไม่หกโมงก็เปิดมาเรื่อย

ก็ประมาณใช้เวลาประมาณสองถึงสามชั่วโมง

เราก็ใช้น้ำซุปที่ได้น้ำซุปที่ได้จากการทำลูกชิ้นด้วยครับ

เพราะว่าเราได้ความหวานของเนื้อปลาตัวนี้แล้ว
มาเป็นเบสแล้วก็ใส่กระดูกอ่อนเข้าไปเพื่อให้มันหวานมากขึ้น

บะหมี่ป๊อแห้งครับ
เรียนดูเรื่องราวและสูตรเด็ดเคล็ดลับของร้านเต็งชัยฮวดกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ตัวพ่อแห่งวงการเส้นเขาจะลองลิ้มชิมรสกันดูบ้าง
จะอร่อยเด็ดแค่ไหนให้เฮียน็อตเขาเล่าให้ฟังกันเลยดีกว่าจ้า
ตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะชิมก๋วลูกชิ้นปลาในตำนานกว่าร้อยปีแล้วนะครับผม
นี่เลยกับเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นจุดเด่นของร้านก็คือเจ้าเกี้ยวแผ่นใหญ่ตัวนี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่าปกติจริงจริงมีลูกชิ้นในตำนานครบทั้งสี่ชนิด
พร้อมกับเส้นที่เป็นสูตรเก่าแก่กว่าร้อยปีเช่นเดียวกันเพราะมาด้วยกัน

รสชาติแบบคนจีนก็จะกินแบบเน้นวัตถุดิบดี
เน้นความพิถีพิถันในการทำแล้วก็ลูกชิ้นมา
เนื้อเด้งหนึ่งกำลังดีเนอะนะครับอันนี้ลูกชิ้นกุ้ง

ที่เป็นน้ำซุปที่ทำจากการทำลูกชิ้นปลาแล้วก็มาเพิ่มเติมในส่วนของกระดูกครับผม

รสชาติแบบกลมกล่อมเบากำลังดีดีกินแล้วมันถ้าภาษาจีนเขาบอกเช็งเช็ง

ประมงแล้วทำไมเราไม่ทำงานในสาขาที่เราเรียนมาล่ะ
พอดีก็ที่นี่ก็คือท่านก็แก่ๆกันแล้วครับ
เราก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่เขาส่งส่งกันมา
แล้วก็อยากจะมาต่อต่อยอดกับทางนี้ครับ
ก็เลยแรกก็เข้ามาช่วยกันนิดหน่อย

การที่จะมาต่อยอดในสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทำไว้เนี่ยเราต้องผ่านบททดสอบอะไรบ้าง
เราก็พยายามรักษามาตรฐานที่เขาเคยสร้างไว้ครับ

ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายมาให้เก็บประสบการณ์เอาเอง
ให้ดูว่าเขาทำอะไรกันยังไง

ครับผมแล้วมีอะไรให้ปรึกษาได้นะครับ
คือให้ให้ดูด้วยตาก่อนแล้วก็ให้ไปลองทำ

พลาดตรงไหนติดขัดตรงไหนมาถามเขาก็บอก

ใช้เวลานานมากกว่าจะทำลูกชิ้นได้ถูกใจอาม่าเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ยังต้องให้มาพูดเรื่อยๆครับ
ทำมาก็ยังต้องคอยคอยให้มาดูเรื่อยๆ
ทุกครั้งที่ทำก็ให้มาตรวจสอบตลอดเวลา
ทำเสร็จครั้งหนึ่งก็ให้ม่าชิมครั้งหนึ่ง ครับผม อืม
เพื่อให้มันจะได้ไม่เพี้ยนไปมากครับ
มันก็จะได้รักษาระดับไปเรื่อยๆ
ณปัจจุบันก็มาสืบต่อกิจการของทางบ้านได้กี่ปีแล้ว

รู้สึกดีครับที่ได้มาทำอะไรกับที่บ้านนะครับ
เพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำกันมา

เหมือนเขากำลังขาดคนที่จะมาทำต่อครับ

ก็โตมาในร้านนะครับร้านข้างนอกครับ
เรียนเสร็จก็มาก็ต้องมาอยู่ที่ร้านก่อน
แล้วก็วันหยุดก็มาช่วยเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเรียนจบทำหน้าที่ของลูกเสร็จก็มาสืบทอดต่อทันที

อนาคตคิดจะขยายกิจการของร้าน

ก็ถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำแล้วก็ก็อยากจะลองทำดูครับ

เข้าเข้ามาในซอยประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับ

ขอขยับไปที่เมนูเส้นจากประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ

ส่วนที่ร้านนี้เขาจะมีเมนูเส้นอะไร

เฮียน้อยไปพบกับเจ้าของร้านเลยดีกว่าจ้า

เดี๋ยวต้องถามคุณก่อนว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่น

ประมาณสิบปีที่แล้วเปิดร้านนี้
ผมทำงานที่โรงงาน ครับ ที่อยุธยา
แล้วก็ผมเป็นลูกค้าประจำร้านนี้นะครับ

เพราะว่าเราทานประจำเราไม่อยากให้ร้านนี้หายไป

แต่ตกแต่งร้านเปลี่ยนตกแต่งร้าน

ก็เมื่อก่อนไม่มีโปสเตอร์แบบนี้นะครับ

รสชาติอาหารก็เปลี่ยนไปแล้ว

เดิมไปที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรริวกิว
ซึ่งอาณาจักรริวกิวนะคะถือเป็นเมืองหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน
และแตกต่างจากภูมิภาคอื่นของประเทศญี่ปุ่น
เนื่องจากเป็นอาณาจักรที่ทำการค้าขายกับประเทศในแถบเอเชีย
มาตั้งแต่อดีตจนถึงช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า
และยังตั้งอยู่กลางระหว่างเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่น

ด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะคะ
จึงทำให้ได้รับวัฒนธรรมที่หลากหลายจากต่างชาติ
ผสมผสานเป็นศิลปะวัฒนธรรมและภาษาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ซึ่งต่อมานะคะหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง

อาณาจักรริวกิวก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดโอกินาวา
ที่เรียกขานกันในปัจจุบันนี้นั่นแหละค่ะ ยุ่งไหมตอนแรกๆที่มาทำ
วุ่นวายไหม วุ่นวายใช่ห้าปีไม่โอเค ห้าปี ไม่โอเค ไม่โอเคเลยเหรอ ปี แล้วมันดีขึ้นได้อย่างไรทำอย่างไรให้มันดีขึ้นได้อ่าเดี๋ยวเอ่อ
เก๋ไก่ทุกวันถามลูกค้าว่าโอเคไหมอร่อยไหมอย่างนี้นะครับ อืมจนวันนี้เปิดมากี่ปีแล้วสำหรับตัวคุณโอกาตะเอง

แสดงว่าแน่นอนว่าได้รับความนิยมพอสมควร

นี้คือเมนูอะไร อ่าโอกินาวาโซบะกับอ่า

เมนูเส้นจากจังหวัดโอกิเนว่านี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
นะจ๊ะแต่ยังมีวัฒนธรรมการทานและเรื่องราวให้เราได้เรียนรู้กัน
อีกมาก จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าค่ะ